คุณผู้ชมมีอีกคลิปหนึ่งกำลังแชร์ในโลกโซเชียล
มีผู้ชายคนหนึ่งจู่เขาไปดึงจีวรพระ

หลวงพี่เลขสิบสามหมายถึงอะไร

พระบอกไม่รู้จะมาถามอะไรแบบนี้
คือถามเฉยไม่มีต้นสายปลายเหตุ
โวยวายหาว่าพระเป็นพระปลอม

พระหน่อยดิ ขอความช่วยเหลือมาเจอพระปลอมอีก พระปลอมที่ไหนเราดูบัตรไหมดูบัตร ก็ผมทำบุญนี่ผมยังรู้ทำบุญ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
แล้วไม่ใช่แล้วคุณแล้วคุณขอความช่วยเหลืออะไรเขา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
เลขสิบสามนี่หมายถึงอะไรครับ

คุณคือถ้าเป็นคนปกติคือโดนกระชากคอเสื้อ

คือที่ฉันว่าต้องทำความเข้าใจกับเขา
ฉันว่าเขาอาจจะมีอะไรที่งงอยู่นะ
อะไรกับเลขสิบสามก็ไม่ทราบ ผมเรียนศาสนามาเยอะนะ
มันคือเลขเกี่ยวกับคิดจักรเกี่ยวกับศาสนาเลขสิบสาม
เออนี่ฮะมันเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าสารากลาง

ก็มีการเรียกผู้ชายที่ผ่านมาให้เข้าไปช่วยพระรูปนี้
เพราะว่าคือมันเกิดเรื่องขึ้นมา
ชายหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาไปขอความช่วยเหลือจากพระ

แล้วก็มีการยื่นกระดาษใบหนึ่งเขียนเลขสิบสามเอาไว้แล้วถามพระว่า

อย่าว่าแต่พระเลยคุณคุณไปถามใครก็ได้

จะไปตอบได้พระก็บอกเอ้าไม่รู้สิอะไรอย่างนี้จะมาถามอะไรอย่างนี้นะฮะ
สุดท้ายพลเมืองดีก็ไปช่วยแล้วก็พระเองก็รีบขึ้นแท็กซี่ออกไป
แต่ชายคนนั้นยังคงตามไปเกาะกระจกรถแท็กซี่

พลเมืองดีต้องเข้าไปช่วยดึงออกมาเพราะว่าเดี๋ยวรถจะทับอะไรไปนะ
สุดท้ายพระสงฆ์ก็นั่งรถออกไป
ทีนี้พระรูปนี้คือพระชัยชุมพรกุลจิตโตนะครับ

เป็นพระลูกวัดบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี่ตามภาพนะครับ
หลวงพ่อบอกว่าระหว่างรอรถเมย์อยู่เนี่ย
ชายคนนี้เดินเข้ามาหลวงพ่ออ่านให้หน่อยในกระดาษเนี่ย
มันคืออะไรนะแต่หลวงพ่อเองก็ไม่เห็นว่าในกระดาษมันมีอะไร
ก็ตอบมาว่าอัตมาอ่านไม่ออกโยมเพราะมันไม่มีตัวหนังสือ
ชายคนนี้ก็บอกว่าท่านเป็นพระปลอมใช่ไหมเนี่ยแล้วก็โวยวายตามที่เห็นในคลิปเนี่ยนะฮะ
นะฮะแล้วก็ยังมีการกระชากจีวอนซึ่งหลวงพ่อเองก็ตกใจมาก
อาตมากลัวเดี๋ยวเขามาอีกอะไรอย่างนี้นะฮะ
ส่วนผู้ก่อเหตุตำรวจเขาก็คุมตัวไปที่โรงพักนำตัวไปตรวจร่างกาย
พบว่าไม่มีสารเสพติดไม่ได้เมาสุรา
เป็นเพราะอาจจะเครียดเรื่องของธุรกิจก็เลยลงมือก่อเหตุไป
หลังพูดคุยกันเสร็จปุ๊บเขาก็สงบสติอารมณ์

ฐานสร้างความวุ่นวายในที่สาธารณะแล้วก็ปล่อยตัวกลับไป
แต่หลวงพ่อบอกว่าอัตมาไม่ไปแล้วอัตมากลัว
นั่นน่ะสิคือช่วงนี้เอาจริงต้องดูแล
เรื่องของสุขภาพแล้วก็สภาพจิตใจกันดีนะคะ
เศรษฐกิจค่อนข้างแย่จริงแล้วมันแย่กันทั่วโลกนะคะ

ก็ดูแลกันหน่อยนะคนใกล้ชิดครอบครัวครอบครัวนะคะ